ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุรถชนกันหน้าวัด

เพราะดีเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
เจ้าของรถเชื่อนะฮะ
เชื่อว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้
คุ้มครองเขาให้รอดชีวิตนะครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายจันดีนครศรีธรรมราช
บริเวณหน้าวัดเทพกุญชรตำบลช้างกลาง

ทะเบียนกไก่จจหกสองสี่ศูนย์จันทบุรี
สภาพรถชนติดอัดกับกำแพงวัด
แล้วก็ห่างจากเสาไฟฟ้าไปเพียงหนึ่งคืบเท่านั้นเองนะครับ
โดยตัวรถด้านซ้ายพังยับเยินไปทั้งแถบแล้วครับ

อุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด

คนขับรถคันหนึ่งเปิดเผยนะครับว่า
ขณะขับรถมาพร้อมกับคนในครอบครัว

เดินทางมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช

พุ่งออกมาหารถของเขา
ขับมาทางตรงปกติ
ทีนี้ครับรถทางตรงก็ต้องหลบรถที่ออกมาจากวัด
ก็พยายามที่จะหักหลบออกไปด้านขวา

ทำให้รถของเขาเองนะฮะก็

ตอนนั้นเขาบอกเขาตั้งสติได้พยายามที่จะประคองรถเอาไว้
รถเสียหลักถลายไปเกือบหนึ่งร้อยเมตร
และทีนี้ครับพุ่งเข้าหาเสาไฟฟ้า
เขาก็ได้แต่ภาวนาตอนนั้นยังแบบมีสติอยู่บ้างนะ

ในใจภาวนาขอให้หลวงพ่อทวดวัดช้างให้
บูชานับถือแล้วก็วางไว้หน้ารถเนี่ย

ทีนี้ครับรถมันก็เลยไม่ไปอัดเสาไฟฟ้า
เขาบอกแบบนี้ถ้าไม่ขอนะ
รถอาจจะตรงดิ่งไปอัดกับเสาไฟฟ้า
เขาบอกห่างจากเสาไฟฟ้าไปเพียงคืบเดียวเท่านั้นเอง
ทีนี้ครับมันตกตรงข้างทางก่อน
ทางมันขุขะก็เหมือนว่าช่วยชะลอช่วยเบรกรถเอาไว้ได้
ก่อนที่รถจะถลายไปชนกำแพงวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ก็เรียกคนขับทั้งสองคันไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
เพื่อสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ
สาเหตุมันน่าจะเกิดจากเรื่องของความประมาทแหละนะครับ

ก็เขาเชื่อว่ามีอิทธิฤทธิปฏิหารจากหลวงพ่อนะฮะ ค่ะ